คุณผู้ชมช่วงนี้ใครอยากไปเที่ยวนะคะยกมือขึ้นค่ะ
เรามีสาวคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเที่ยวทิพย์ซีซั่นใหม่

คนแรกเลยคุณผู้ชมนะคะคนนี้อยากเที่ยวมากนะคะ
คุณแมทพิรณีนั่นเองนะคะนี่เธอลงรูปนี้เลยคุณผู้ชม

นอกจากเราจะรู้สึกอยากไปเที่ยวตามแล้วนะคะ
ยังอยากเห็นสาวแมทไปเที่ยวทะเลสุดเลยล่ะค่ะ
เชื่อว่าเธอต้องแซ่บอีกแรงอีกแรงอีกแบบนี้เลย
ฉันว่านะก่อนจะแมทพิรณีมาเจอแจ๊กกะลีนก่อนดีไหม

คุณผู้ชมค่ะคิดถึงแมทคิดถึงแก๊งเฟอร์บี้
ไปต่อยคนในแก๊งนี้แหละแต้วนัทพรค่ะ
เธอโพสต์คลิปนี้ไว้นะพร้อมแคปชั่นว่า
แล้วดูสิคะอินเนอร์ของแต้วนะแหม
ท้ารมไปเลยจ้ะแอ่นไปเลยจ้ะ

แต่คลิปนี้เธอสวยมากนะคะ
ดูดีแพงแล้วก็อยากไปทะเลกับแต้วเลยอะพี่แจ๊ค
หันซ้ายหันขวาแบบนี้เนาะ

ปิดท้ายที่สาวแซ่บคนนี้ค่ะคุณไอ้อภิษดาค่ะ
ท่องเที่ยวผ่านจินตนาการของเดียนนะคะ

บ่นพึ่มพำแบบนี้นะคะชัดเลยค่ะ
อาการของคนอยากเที่ยวชัดค่ะ
ไอ้นะคะบอกว่ารูปนี้เมื่อหกปีก่อน
ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทุกวันนี้นะคะเป็นสาวแซ่บขนาดนี้
ขนาดหกปีที่แล้วยังสวยเซ็กซี่นะคะ
เชื่อขนมกินได้เลยค่ะว่าไฟลุกแน่นอนนะคะ
เรียกว่าแรงอีกแซ่บอีก

ถ้าปัจจุบันนี้จะผ่าโอ้โหลึกไปถึงขนาดไหน
เห็นรูปนี้เรานึกถึงไวรัลฮิตเลย ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกแบบนี้เลยเออเขากำลัง ฮิตคำนี้ในโซ เชียลเห็นอยู่ ยังไงอะ เออ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลยนะคะเขาคิดยังไงก็เอาก็ตาม เออ